ดูเรื่องนี้หน่อยละกันค่ะ หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีคำวินิจฉัย
เรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ให้เริ่มนับตั้งแต่ปี หกสิบ ครับ
ดังนั้นแปลว่าจะเป็นนายกได้ไปจนถึงปี หกแปด
แต่เอ๊ะหลังจากนี้เวลาที่จะมีการหาเสียงเลือกตั้ง
เขาจะเอากลยุทธ์ไหนมานะกับการที่จะหาเสียง
เพราะว่าเอาจริงนะสมาชิกพักบางรายเนี่ย
บอกว่าไม่พร้อมที่จะดันให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกอีกสมัยแล้วนะ
เดี๋ยวไปติดตามเรื่องนี้ไปฟังการวิเคราะห์กันนะคะ
จากขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพ
อาจารย์อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์คะสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งคุณก๊อฟครับ
เริ่มต้นสัปดาห์นี้การเมืองโฟกัสไปที่พลเอกประยุทธ์
วันนี้ก็กลับมาทำงานวันแรกไปที่กระทรวงมหาดไทย
ประชุมร่วมกับผู้ว่าทุกจังหวัดเรื่องการบริหารจัดตามน้ำ

เรื่องที่สองคำวินิจฉัยปมแปดปีของพลเอกประยุทธ์
ที่บอกว่าตู่เป็นนายกได้ถึงปีหกแปด
ให้นับตั้งแต่ หก เมษายน หกสิบ
คือหัวข่าวนี้ต้องขยายความอธิบายหน่อยนะครับว่า
ไม่ใช่ว่าเป็นต่อเนื่องไปถึงปีหกแปดได้เลยนะครับ
แต่ต้องดูผลลัพธ์หลังการเลือกตั้งครั้งใหม่เสียก่อน
หมายถึงว่าถ้าอยู่ครบเทอม
ถ้าอยู่ครบเทอมก็จะเลือกกันช่วง
ประมาณเมษาหรือพฤษภาปีหกหก

มีโอกาสที่จะได้รับเลือกเป็นนายก
ก็ตอบเป็นไปได้อีกสองปี
คือเป็นไปถึง หก เมษายนปี หกแปด

ตามที่สารรัฐมนูลตีความ

แต่จะได้เป็นหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง

เป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า

ได้รับเลือกตั้งเข้ามาอย่างน้อยก็ยี่สิบห้าคน ไม่ใช่พรรคไหนก็เสนอชื่อคนเป็นนายกได้
เท่าที่ดูตามข่าว พักที่ประกาศจะเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์
เป็นนายกอย่างชัดเจนก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติ ที่คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเป็นหัวหน้าพรรค
อันนี้เขาจะได้ถึงยี่สิบห้าคนไหม ส่วนพรรคพลังประชารัฐ ยังคลุมเครือนะครับ
ไม่ชัดเจนนะครับ ก่อนหน้านี้บางช่วงก็บอกว่ายังจะคงเสนอชื่อ
ผลเอกประยุทธ์ และเสนอเพียงคนเดียว พอสถานการณ์เปลี่ยนไปก็บอกว่า
เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์ แต่ไม่เสนอคนเดียวนะ ความหมายก็คือจะเสนอชื่อพลเอกประวิตรด้วย
หรือจะเสนอชื่อพลเอกประวิตรเพียงคนเดียว ตามที่คุณวีรกรคำประกอบออกมาอธิบายว่า
ถ้าเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์ สว ในหนึ่งปีแรกเนี่ย ยังมีโอกาสเลือกนายก
แต่ว่าพอครบปีที่สองสวไม่เลือกแล้วสวไม่มีโอกาสเลือกแล้วสสเลือกกันเอง
โอกาสที่พลเอกประวิตรจะมาเป็นนายกเนี่ยคงไม่มีแล้วฉะนั้นจะผลักดันพลเอกประวิตรให้เป็นนายก
สียตั้งแต่หลังเลือกตั้ง อ้าว นี่มันก็เป็นไปได้ครับ วันนี้ก็เลยมีหัวข่าวว่าลูกหาบเปิดเกม
ก็โหวตให้บิ๊กป้อมเป็นต่อ แต่ว่าอย่างที่คุณวีรกรบอก
ถึงช่วงนั้นเอาแน่นอนไม่ได้ ฉะนั้นทั้งหมดที่ว่านี้คือสูตรที่พรรคพลังประชารัฐ
ชนะเลือกตั้งมาแบบมีเสียงมากพอที่จะเป็นแกนนำตั้งรัฐบาล
แล้วมีสวเป็นตัวช่วย แต่ถ้าได้เสียงมาไม่พอพอ
ถึงเอาสวมาเป็นตัวช่วยแล้วก็ยังไปต่อไม่ได้
ก็แปลว่าจบกันปิดตำนานสามป่อ
ไหนจะขึ้นมาบริหารประเทศ เอาเป็นว่าตัวแปรทางการเมือง
ยังมีอีกหลายปัจจัยครับ ต้องดูกันเป็นช็อต
แต่ว่าไม่ว่าการเมืองวันหน้าจะเป็นยังไงสูตรไหน
สิ่งที่ภาคธุรกิจและภาคประชาชนทั่วไปเขาต้องการและอยากเห็น
เขาอยากเห็นการเมืองนิ่งครับ
อยากเห็นรัฐบาลมีเสถียรภาพเพียงพอที่จะเดินหน้า
แก้ปัญหาให้ประเทศได้โดยเฉพาะปัญหาเศรษฐกิจ
โดยภาพรวมและปัญหาเศรษฐกิจปากท้องของประชาชน
ปัญหาของประเทศเราเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ หนักหนาสาหัสมาก
เป็นเรื่องใหญ่กว่าที่ฝ่ายการเมือง ต้องตระหนักว่าการได้ครองอำนาจ
ไม่มีประโยชน์อะไรเลยถ้าไม่มีถ้ามีอำนาจแล้ว
แก้ปัญหาให้ประเทศชาติและประชาชนไม่ได้
นี่ สำคัญอยู่ตรงนี้
มันจะมีประโยชน์อะไรถ้าได้ครองอำนาจแล้ว
แต่ประชาชนเดือดร้อนกันทั้งประเทศ
เศรษฐกิจล่มสลาย กู้ไม่ขึ้นประชาชนไม่มีจะกิน
อย่าลืมนะครับว่า สถานะสภาวะของประเทศเรายามนี้

เราเป็นประเทศที่มีหนี้สินตั้ง หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท
ขณะที่เรามีงบประมาณรายจ่ายทั้งปีสามล้านล้านกว่าบาท
คาดกันว่ารัฐบาลจะต้องจ่ายเงินต้นและดอกเบี้ย
ยาวไปถึงสามสิบปีถึงจะหมดหนี้หมดสินที่เป็นอยู่
มันเหมือนครอบครัวที่มีหนี้มากอะครับ
กับประเทศที่มีแน่มากอยู่ในสภาพเดียวกัน
ส่วนปัญหาเฉพาะหน้าขณะนี้คือ
ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นหลังคำวินิจฉัยแปดปี
ปรากฏการณ์ของการต่อต้านการกลับมาของพลเอกประยุทธ์
ปรากฏการณ์การไม่ยอมรับคำวินิจฉัย
ปรากฏการณ์นี้จะลุกยามลามขยายผลไปมากแค่ไหน
และจะนำไปสู่ให้เกิดประโยชน์ ให้เกิดสถานการณ์อะไรตามมา

เขาบอกว่าช่วงจากนี้ไปมันเหลือเวลาหกเจ็ดเดือน
จะมีการเลือกตั้งนี่ถ้าอยู่ครบเทอมนะ
การลงถนนออกมาประท้วงมาต่อต้าน
มันอาจจะจุดไม่ติด
แต่จะมีคำพิพากษาจากประชาชน
ในช่วงหย่อนบัตรลงคะแนน
คือถ้าอยากเห็นพลเอกประยุทธ์
เป็นต่อก็กาเบอร์เลือกพักที่
ประกาศสนับสนุนชื่อพลเอกประยุทธ์
หรือพักที่สนับสนุนผลเอกประวิตร
อยากให้พลเอกประวิทย์เป็นนายก
ก็กาคะแนนเลือกพักนั้น
แต่ถ้าไม่อยากให้พลเอกประยุทธ์เป็นต่อ

ก็ไม่เลือกพักที่เสนอชื่อ

นั่นแหละคือคำพิพากษาจากประชาชน
ระบบประชาธิปไตยและการเลือกตั้งมันดีตรงนี้
ดีตรงที่ว่าประชาชนคือผู้ตัดสิน
นี่คือเส้นใต้ขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้
และขออภัยหน่อยครับวันนี้มันมีเสลด

ก็ขอปิดขีดเส้นใต้แค่นี้

ครับ ค่ะ ขอบคุณอาจารย์สุภาพนะคะ อาจารย์รักษา